เวลาสักประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนิดหน่อย ก่อนเที่ยงอะนะคะ ค่ะ
เรามีรายงานข่าวเรื่องเหตุเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณตลาดสำเพ็ง

ณเวลาตอนนั้นเนี่ยที่เรารายงานข่าวเที่ยงเนี่ยคุณผู้ชมคะเริ่มต้นไปสามคูหานะคะ
แต่ณเวลานี้ล่าสุดเนี่ยน่าจะไปถึง ห้าถึงหก คูหาที่ถูกไหม้
ยังมีรถอีกหลายคันที่จอดอยู่บริเวณนั้น
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบว่าตลาดสำเพ็งเนี่ยคนเยอะจริง
ทีนี้ล่าสุดนะคะเหมือนมีผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตละหนึ่งราย
อีกหลายคนนะคะสำลักควันด้วย
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่แล้วจะทำการรายงานสดเข้ามา
ไปพูดคุยเนี่ยเจอกับคุณตายเลยนะคะคุณตายสิริวัณรักษัตริย์ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่นั่นแล้วค่ะ เชิญค่ะ
ความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ที่ตลาดสำเพ็งนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมเพลิงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ ของกู้ภัยได้กำลังจะเข้าไปตรวจสอบสภาพศพของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นมีการยืนยันแล้วนะคะว่าเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสองคนนะคะ
คนแรกเนี่ยเสียชีวิตตรงบันไดอีกคนนึงค่ะเจอศพที่ในห้องน้ำค่ะ
สองชั่วโมงกว่านะคะเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพหานครอาสากู้ภัยหลากหลายมูลนิธินะคะ
ได้เร่งระดมฉีดน้ำเพื่อที่จะสกัดเพลิง ในเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ทั้งสี่คูหาในวันนี้ที่ตลาดสำเพ็งนะคะ
ซึ่งต้นเพลิงเนี่ยก็มาจากหม้อแปลงที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะหม้อแปลงนั้นที่มีการระเบิดนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยังมีการเร่งฉีดน้ำเพื่อที่จะควบคุมไว้อยู่ค่ะ
แต่ก็มีการยืนยันแล้วนะคะว่าเพลิงไหม้ในครั้งนี้เนี่ยสามารถควบคุมได้แล้ว
ไม่มีวัตถุไวไฟที่เป็นสารเคมีนะคะมีเพียง พลาสติกแล้วก็กล่องรังที่เป็นวัตถุไวไฟเท่านั้นค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะทางเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางเจ้าของร้านคิคุย่านะคะ
ก็เล่าถึงนาทีที่เกิดเพลิงไหม้นะคะก็บอกว่า มีหม้อแปลงระเบิด
จากนั้นก็เกิดเพลิงไหม้ลุกลามไปนะคะซึ่งวัตถุไวไฟที่มีเพลิงไหม้ในครั้งนี้เนี่ย
เป็นพลาสติกนะคะแล้วก็เป็นร้านขายของเล่นที่อยู่อาคารพาณิชย์ถัดมานะคะ
ทำให้เพลิงไหม้เนี่ยลุกลามไปอย่างรวดเร็วไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของเจ้าของพัน
คารพาณิชย์ที่มีการเปิดเผยนาทีที่เกิดเพลิงไหม้ให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟังค่ะ
แล้วคราวนี้เห็นต้นเพลิงมันเป็นหม้อแปลงซึ่งเข้าใจว่า

ต้นต้นเพลิงจากใครเดี๋ยวราชวงศ์ทำไรหรอ ต้นเพลิงเป็นหม้อแปลงใช่ไหม
ซึ่งเป็นคาร์บอนเพราะคนเข้าไปเข้าใกล้ไม่ได้ถ้าคาร์บอนลงก็คือจบ
คาร์บอนมอนอกไซด์ที่เข้าไปก็จบ
พลาสติกอยู่ในข้างในเยอะไหมเฮีย พลาสติกอยู่ข้างในเยอะไหม มันเป็นเก็บอะไรคะเก็บ อะไรฮะเยอะเยอะ
ร้านผมก็พอสมควรเพราะเป็นพลาสติกนี่เข้าไม่ได้เลย
ให้ ควบคุมเพลิงได้ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้า
เท่าที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็ยังต้องเร่งตัดสายไฟนะคะ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดไฟฟ้ารัดวงจรค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็มีการ ตัดสายไฟเพื่อที่จะควบคุม ไฟโดยรอบตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนผู้ที่บาดเจ็บในเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้นะคะก็มีการรายงานว่า
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะทั้งหมดเก้าคนค่ะที่ได้รับบาดเจ็บ
จากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะเป็นสำลักควันไฟค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครเนี่ย
ได้มอบหมายให้ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
คือพลตำรวจเอกอดิษรงามสุขจิตค่ะเข้ามาควบคุม
แล้วก็บัญชาการที่จุดที่เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะ
แล้วก็จะถอดบทเรียนที่เกิดขึ้นจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะ
เพื่อที่จะนำไปเป็นแผนป้องกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย
เกิดเพลิงไหม้ถี่มากเลยนะคะผู้ว่าราชการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็จะต้องกำชับในเรื่องของการป้องกันเหตุเพลิงไหม้นี้ค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ตลาดสำเพ็งตรงนี้ค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากตลาดสำเพ็งค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสิริวัณรักษัตริย์มากนะคะ
อย่างที่คุณสิริวัลรายงานไปเราสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกทีแล้วกันนะคะ
เบื้องต้นนะคะผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่ตลาดสำเพ็งในครั้งนี้สองรายนะคะ
ก็ยังไม่ได้ทราบว่าเป็นใครยังไงแล้วเสียชีวิตในตึกอาคารที่จำหน่ายสินค้าประเภทไหน
แต่ว่าเสียชีวิตแน่สองรายค่ะ
ล่าสุดแม้ว่าจะควบคุมเพลิงได้แล้วแล้วก็เจ้าหน้าที่ยังคงฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้นะคะ
รวมไปถึงมีกู้ภัยค่ะได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเก้าคนค่ะ
มีอาการสำลักควันนี่ต้องหามกันออกมาแบบนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยที่ทางด้านคุณต่ายรายงานมาเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุของการที่หม้อแปลงระเบิด
จนเกิดเป็นไฟแล้วก็ลุกลามติดไปที่อาคารข้างเคียงด้วยนะคะนี่แหละค่ะ
น่าจะเป็นหม้อแปลงใหญ่อันนี้นะคะพี่ปอที่ระเบิด แล้วก็เริ่มลามเลย
อย่างที่บอกว่าในร้านเนี่ยมันมีพวกพลาสตงพลาสติกอยู่
บงผ้าใบเนี่ยนะคะมันก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างเชื้อเพลิงอย่างดี
แล้วก็มีมันจะมีก๊าซพิษบางอย่างด้วยเวลามันเผาไหม้ซึ่งทางด้านของผู้ว่า
ท่านชัชชาติคือไม่ได้ลงพื้นที่เอง แต่ว่าส่งผู้ช่วยมานะคะ ใช่ค่ะ
พลตำรวจเอกอดิศรที่ลงมา ดูสถานการณ์ บัญชาการสถานการณ์ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คือกรทมเกิดไฟไหม้บ่อยมากเขาคงต้องมีการหารือกันแหละค่ะ
ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วจะป้องกันยังไงไม่ให้เกิดขึ้นนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ